มีเรื่องราวที่ทีมข่าวของเราต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปค้นหาความจริง
เพราะว่าพอเห็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาหวั่นวิตกกันแล้ว

เป็นเรื่องของชาวบ้านในชุมชนสุขสรรค์พัฒนา
พื้นที่คลองสามวากรุงเทพ
เขาเจอรอยเท้าสัตว์ปริศนาแบบนี้
แต่ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ในพื้นที่เชื่อว่าเป็นรอยเท้าหมี

มีคนบอกว่าเคยเห็นแม่หนึ่งตัวลูกสองตัว

ก็เพราะว่ามันมีลักษณะความชัดเจน
ของความกว้างความยาวเกือบสิบเซนติเมตร
มีรอยขีดขวนทำลายแถวต้นกล้วยแถวนั้น
แมวของชาวบ้านอยู่ดีก็หายไปหลายตัว
แล้วชาวบ้านบางคนบอกว่า
ช่วงกลางดึกเนี่ยจะได้ยินเสียงแปลก

ไปก็เห็นลักษณะแบบนั้น
ได้ยินแบบนี้เห็นแบบนี้สักสองถึงสามสัปดาห์แล้ว

เชื่อกันว่าหมีแน่นอนไม่ใช่หมา

ชาวบ้านส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม

มันก็คงไม่ตัวใหญ่ไม่รอยเท้าใหญ่ขนาดนี้

ขบวนการที่ไปจับหมีลักลอบเอาหมีเข้ามา
ลำเลียงมาแล้วมาเจอด่านตรวจ
ก็เลยตัดสินใจปล่อยทิ้งแถวนี้หรือเปล่า
เพราะว่ามันเป็นเส้นทางลัดสามารถออกสู่อำเภอลำลูกกา
ไปถึงนครนายกถึงปราจีนบุรีได้
เนี่ยนะฮะโอ้โหชาวบ้านเห็นแล้วแบบ

เพราะฉะนั้นทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับ
คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ชาวบ้านส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นรอยเท้าหมี

มันคงออกมาหาอาหารตามสวนป่า

เป็นพื้นที่หมู่บ้านกว่าห้าสิบไร่
ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าเป็นสวนกล้วย
ชาวบ้านหลายคนรู้สึกหวาดกลัวมาก
ภาวะเลยไม่กล้าออกจากบ้านช่วงกลางดึก
เพราะเกรงว่าจะได้รับอันตราย
ว่ามันมาทำลายต้นกล้วยถ้าเป็นหมาคงไม่ทำลาย
ต้นกล้วยหรอก แต่ตอนตีสาม

สว่างหกโมงห้าสิบออกมาต้นกล้วย

ต้นกล้วยใครมาตัด ก็ไปดูอีกทีมีรอยขูดข่วน แบบ
มันทำร้ายต้นกล้วย ไปดูข้างล่างก็มีรอยเท้า
รอยเท้าใหญ่ประมาณสิบเซน ครับ มันเป็นรอยตะกุยค่ะเป็นรอยเล็บอะแต่หมามันจะมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เหรอหมามัน มันไม่น่าจะหักต้นกล้วยได้แบบนี้
มันไม่ใช่แค่รอยเท้า ค่ะมันเหมือนมีรอยเล็บแบบ ตรงงงตรงกล้วยอะใช่ไหมแล้วแม
วยังหายไปอีก หายไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับหลายตัว พันตำรวจโทสนองแสงมณีร
ภูมิกับการสอนอนิมิตรใหม่นะครับซึ่งเป็นท้องที่ของชาวบ้านแถวนี้
วันนี้ลงพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายกรทมด้วยกรมอุทยานด้วย
หลังจากลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็บอกกับ
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า รอยตีนของสัตว์ที่เจอนั้นเป็นรอยตีนที่มี
ความชัดเจนมากขนาดความกว้างและยาวอยู่ที่เกือบสิบเซนติเมตร

แล้วก็ยังพบร่องรอยขีดขวนทำลายบริเวณต้นกล้วยด้วย
เบื้องต้นเพื่อคลายความกังวลให้กับชาวบ้าน
เจ้าหน้าที่ได้นำโดรนขึ้นบินเพื่อสำรวจพื้นที่โดยรอบ
แล้วก็นำกล้องอินฟาเรทมาตรวจจับภาพสัตว์ต้องสงสัยในช่วงกลางคืน
ว่าที่ชาวบ้านเจอเนี่ยแล้วถ้าเขาลองส่องดูแล้วจริงแล้วมันจะเป็นสัตว์ชนิดไหนกันแน่
แล้วก็ได้เก็บเอาอุจจาระของสัตว์กับขนสัตว์ที่ติดอยู่กับรั้วหนาม
ไปตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่ามันจะเป็นสัตว์ชนิดไหน
คาดว่าจะรู้ผลภายในสักเวลาเจ็ดวัน
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยเอารูปภาพอะค่ะ
รอยเท้าสัตว์ที่ชาวบ้านเขาบอกว่าอาตีนหมีแน่เลยเนี่ยนะ
ไปให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดูที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
อาจารย์วุฒิทักษิณธรรมอาจารย์ประจำภาควิชาสัตววิทยา
อาจารย์ฟันทงว่ารอยตีนหมาไม่ใช่รอยตีนหมี
อ๋อเหรอฮะ ใช่ค่ะอาจารย์บอกแบบนี้
แต่อาจารย์บอกว่าจะเป็นหมาอะไรว่ากันอีกทีนะ
หมาบ้านหรือว่าหมาป่าหมาชนิดไหนเดี๋ยวต้องไปดู
แต่ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ใช่รอยตีนหมีอย่างแน่นอน
เพราะว่ารอยตีนหมีทั่วไปเนี่ยค่ะจะเหมือนกับรอยเท้าคน
คือมีอุ้งตีนลักษณะยาวมีรอยนิ้วห้านิ้วและมีรอยเล็บ
ส่วนที่ชาวบ้านเขาเจอมีรอยนิ้วแค่สี่นิ้ว
อุ้งเท้าสั้นยืนยันว่าน่าจะเป็นหมานะคะ

คือหมีค่ะจะเหมือนเท้าคน
แต่ว่าที่มีสี่นิ้วเมื่อกี้เนี่ยอันนั้นคือหมา
ส่วนประเด็นที่ชาวบ้านสงสัยว่าถ้าเป็นหมาจริงแล้วทำไมมันมีรอยเล็บ
คุณภาคภูมิไปตะกุยต้นกล้วยอะไรแบบนี้นะ
อาจารย์วุฒิบอกว่าตรงรอยตรงนั้นยังตอบไม่ได้ค่ะ

เพราะดูแค่จากรอยเนี่ยมันบอกไม่ได้ว่าจะเป็นพฤติกรรมของสัตว์อะไร
ก็มีเรื่องของแมวที่หายไปนะหายไปอย่างไม่ทราบสาเหตุ
อาจารย์บอกว่าสงสัยจะเป็นงูเหลือม
เพราะว่าพื้นที่แถวนั้นใกล้แหล่งน้ำนะแหล่งน้ำเยอะ
มีพื้นที่ป่าต้นไม้เยอะงูเหลือมอาจจะเยอะ
ก็อยากให้ชาวบ้านเนี่ยคลายความกังวลใจว่ารอยเท้าสัตว์ที่เจอเนี่ย
รอบหมู่บ้านยังไงคงไม่ใช่หมีแน่นอน
ก็เดี๋ยวรอผลทางวิทยาศาสตร์ที่เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบอีกทีหนึ่ง

เพราะชาวบ้านเขากลัวนะคะตอนนี้